อีกหนึ่งเรื่องนะครับพาไปดูสุนัขบ้างดีกว่า
คือสุนัขเนี่ยนะบางทีมันโหดร้ายน่ากลัวก็ไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้
แต่บอกเลยว่าบางตัวนะเสียหมา
ทำไมอะ เสียมาอย่างนี้มันเสียมา ต้องใช้คำว่าเสียหมาใช่เพราะว่าอะไรเพร
เสียท่าแบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอตัดผางมาตัดให้อยู่ ไม่ร้อง ไม่ร้อง นี่ไม่ใช่เสียงซาว นะครับเป็น เสียงของผมเองฮะ เหมือนเชียร์คุณชนะ ไม่ร้องไม่ ร้อง เพราะ ว่าอะไรมันร้องแบบนี้จริงๆ

มันร้องมันตะโกนเห่าๆอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสักพักมันก็เปลี่ยนจากเสียงเห่าเป็นเสียง อิงอิงนะ โอ้ไม่น่าจะเป็นเสียงนี้ค่ะ เจ้าของเขาบอกว่ามันออกมา กะว่าจะมาเจอกับหมาที่อยู่นอกรั้ว ไอ้ตัวนี้เป็นเพศเมียใช่ไหม อ่า ลิลลี่จะมาหาผู้ชาย จะหนีออกจากบ้าน ไอ้ข้างนอกอะเป็นเพศผู้ คือจะมาหาผู้ชาย
ก็ยื่นหน้ามาแบบเนี้ย พอ โผล่เข้าไปเท่านั้นแหละ กลับออกมาไม่ได้อะสิ มันติดตรงหู หูมันลู่ไงตอนเอาหัว เข้าไปอะ ทีเนี้ย กู้ภัยก็มาช่วยกันเอาไปดูในช่วงที่เขาเอาไอ้เครื่องตัดถ่างเนี่ยตัด นะฮะมันก็ดูแล้วน่าสงสารนะ เพราะว่า กว่าจะเป็นไงล่ะเออหัวติดอะ ใช่ แล้วทำยัง ไงอะคะ ค่ะ อืมมันเจ็บนะ ยัดไอ้เครื่องตัดถ่างนี้เข้าไปมันก็ต้องไปโดนเนื้อโด